มาดูคดีฆาตกรรมที่นครศรีธรรมราช

สักพักหนึ่งผู้หญิงก็ตามมาเข้าไปในห้องเดียวกัน
เดาว่านัดกันไว้เป็นคู่ขากันค่ะ

ผู้หญิงถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ผู้ชายหายไป วงจรปิดที่รีสอร์ทเสียหมดเลยครับ ค่ะ
โหนี่ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช

เป็นรีสอร์ทพื้นที่ตะบนโพเสด็จ

ไปเจอร่างของนางสาวเกษรศรีจันทร์อายุสี่สิบห้าปี
อยู่บนเตียงนอนนะสภาพก็สวมชุดนอนครับ
ใบหน้าเธอเขียวคล้ำเลยแล้วก็ลิ้นจุกปากมีเลือดออกจมูก
ที่ลำคอเธอเนี่ยมีเชือกไนลอนดำสีดำเนี่ยรัดแน่นเลยนะ
เชื่อว่านั่นคือสาเหตุทำให้เธอเสียชีวิตครับ
นอกจากนี้ยังมีถุงยางอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยตกอยู่จำนวนหนึ่ง
ไปดูในกระเป๋าของนางสาวเกษรเนี่ยก็มีกระเป๋าสตางค์มีเงินสดอยู่จำนวนหนึ่ง
ส่วนบริเวณหน้าห้องครับมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่คันหนึ่ง
นี่ตอนค้นในกระเป๋าของนางสาวเกษรนะ
แต่ถ้ายังมีเงินอยู่เนี่ยในกระเป๋าสตางค์แสดงว่าผู้ก่อเหตุอาจจะไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์ครับ
ที่สันนิษฐานไว้ แต่ในรีสอร์ทแห่งนี้มีวงจรปิดไหมมีแต่เสียหมดทุกตัวเลยค่ะ

ตำรวจก็เลยติดตามไปยังภูมิลำเนาเพื่อจะตามหาญาติ
ไปเจอผู้หญิงชราคนหนึ่งครับแจ้งว่านางสาวเกษรเนี่ยเป็นอดีตลูกสะใภ้ของเธอ
แต่ก็เลิกราแล้วก็แยกทางกับลูกชายเธอไปนานแล้วนะ
ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชครับ ครับ
แล้วทีมข่าวก็ไปที่รีสอร์ทแห่งนั้นพบว่ามีอยู่ ยี่สิบ ห้องครับ
ห้องที่เกิดเหตุก็ยังมีคราบเลือดอะไรอยู่บนที่นอนอยู่เลยเนี่ยคุณผู้ชม
ไปถามคนดูแลรีสอร์ทชื่อว่าพี่สอนแล้วกัน
พี่สอนเล่าให้ฟังว่า วันพุธที่ผ่านมาตอนเย็นๆหน่อยห้าโมงเย็นเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบปีขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเปิดห้อง
เปิดแบบค้างคืนเปิดห้องหมายเลขสิบห้าครับ
นี่เราจำลองให้ดูเหตุการณ์นี้ครับ
ทีนี้พอพี่สอนซึ่งเป็นคนดูแลรีสอร์ทขอบัตรประจำตัวประชาชน
ผู้ชายคนนั้นอ้างว่าไม่ได้เอามา
แต่พี่สอนก็เห็นว่าอ๋อเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เปิดห้องให้ก็แล้วกัน
จากนั้นสองทุ่มเศษมีผู้หญิงอีกคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาถึง

จนกระทั่งเที่ยงคืนเสร็จฝ่ายชายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปครับ
จนเที่ยงเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
แม่บ้านก็จะไปทำห้องไงคุณผู้ชมจะไปเก็บห้อง
เคาะประตูเพื่อจะถามว่าจะต่อเวลาห้องหรือเปล่าเห็นยังไม่ออกมานี่

ช่วงเย็นเมื่อวานครับตำรวจก็นำตัวชายต้องสงสัยอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นคนสนิทกับนางสาวเกษรไปให้คนดูแลรีสอร์ทเนี่ยดูว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
ที่มาเปิดห้องเนี่ย ปรากฏว่าไม่ใช่คนเดียวกันครับ

จากการตรวจสอบมอเตอร์ไซค์ของนางสาวเกษรก็ไปเจอเจอสร้อยคอแล้วก็แหวนทอง
น้ำหนักรวมกว่าหนึ่งบาทครับซ่อนไว้ใต้เบาะ
คาดว่านางสาวเกษรเนี่ยจะตั้งใจซ่อนไว้ไม่ให้ผู้ชายที่มาเปิดห้องพักด้วยกันเนี่ยรู้ว่ามีทรัพย์สินมีค่าอยู่นะ

เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายตั้งใจมาก่อเหตุครับเพราะว่าเตรียมเชือกดำมาด้วยอะ
เงื่อนหัวผูกท้ายด้วยมาอย่างดีเลยล่ะ
คือมันไม่ใช่สิ่งที่มันจะพกติดตัวไง
ใช่ใครมันจะไปพกเชือกไนลอนแบบนี้
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไปแต่ตำรวจเนี่ยจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วครับ ค่ะ